ที่จังหวัดสงขลาที่นั่นเขาจัดงานกิจกรรม
เพื่อต้อนรับวันเด็กเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ซึ่งก็มีอยู่หนึ่งการแข่งขันที่น่าสนใจมาก

แล้วก็ปิดตาต่อยเลย
งานนี้จะต่อยโดนกันไหม
จะต่อยโดนใครกรรมการหรือกองเชียร์

โอ้

คือโดนเนี่ยก็โดนบ้างและอะไรบ้าง

ที่เขาจัดขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ

ลานกีฬาอเนกประสงค์

ในสมัยก่อนตามงานวัดงานบุญ
หรือว่างานประเพณีสำคัญต่างเนี่ย
กิจกรรมหนึ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานเลยก็คือ
การแข่งขันกีฬาชกมวยตับจากนี่แหละ
เอ้าไปดูกันหน่อยไหมว่าน้องนะครับ
เขามีลีลาในการชกอย่างไรกันบ้างครับ

กองเชียร์ก็เชียร์มันเหลือเกิน
กองเชียร์เชียร์อย่างเดียวอย่ายื่นหน้าเข้าไปนะ

ไอ้ที่โดนลูกหลงเป็นประจำมันก็คือกรรมการนี่แหละ

สามคนช่วยกันช่วยกันช่วยกัน

ฟังดีคู่นี้กำลังหากัน
สุดท้ายต้องใช้เพลงนี้
แต่เราก็หากันจนเจอ
ใช้เพลงนี้มันช้าไปดูจังหวะเขาต่อยสิ

นี่แหละอย่างนี้แหละต่อยกันเมามันขนาดนี้แล้วฝุ่นตลบเลยนะ
ดูต่อยโดนช่างภาพด้วย

ประสงค์บ้านพักรถไฟหลังอู่
ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานั่นเองนะครับ มันเป็นการละเล่น
มวยแบบโบราณเด็กรุ่นนี้อาจจะไม่เคยเห็นไงเขาก็จัดกิจกรรมแบบนี้ให้เด็กๆได้ลองแบบว่ารู้จักการละเล่นแบบนี้ดู ไม่ได้เอาความรุนแรงอะไรขนาดนั้น ค่ะ
ใช่มันก็คือเอาใบจากมาทำ
เป็นตับก็คือเป็นชิ้นจริงเขาเอาไปมุงหลังคาใช่ไหมคะ
เขาก็เปลี่ยนเอาวางที่พื้นเพื่อให้นักมวย
เหยียบแล้วมันได้ยินเสียงกรอบของใบจากที่มันแห้งกรอบ
ก็จะได้ลองวัดดูทักษะของการเป็นนักมวยหูดีไหมดีไหม
มีสัญชาติยานความเป็นนักต่อสู้ขนาดไหน
แบบนี้สนุกสนานกันไปใช่
แล้วต้องฟังจากเสียงว่ามันแกรบทางไหน
ลองไหม ไม่ไม่ให้ลองยังไง ให้คุณเป็นกรรมการ
แล้วต้องเป็นรุ่นผู้หญิงไงคุณชิสากับดิฉัน
ทดลองในการปิดตาดูไหมพร้อมนะ พร้อมค่ะดิฉันพร้อม
เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณต่อยมาซ้ายขวาแล้วก็ผมก็ไปไหนไม่ได้
หน้าผมก็บิดเบี้ยวตาเขียวกลับบ้านกันพอดี
คุณก็ต้องหลบไงคุณมองเห็น คุณเป็นกรรมการ
เอาลองนะ ไม่ลองไม่ลองไม่ลอง
เก็บหน้าช้ำของผมแบบนี้เอาไว้นะ
แล้วก็ให้ดูกิจกรรมแบบนี้มันเป็นการสร้างความสามัคคี
แล้วก็ในทุกพื้นที่เขาก็จัดกันแล้ว
ก็ดูแล้วน้องเขาก็น่ารักแล้วก็เล่นกันอย่างสนุกสนานดีนะครับ